ดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
ตำรวจเขาก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะแก๊งหลองจู้จำได้ไหมคะ
เป็นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่วันนี้
มีการปฏิบัติการไปตรวจค้นเป้าหมายของหลงจู
สักประมาณสี่สิบจุดในหลายจังหวัดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลบบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา
ไปยึดทรัพย์มาได้เนี่ยนับรวมแล้วเกือบร้อยล้านเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นำโดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

ร่วมกับพลตำรวจโท
ชินพัฒน์สารสินผู้บัญชาการตำรวจปรับปรามยาเสพติด
แล้วก็ตำรวจอีกหลายภาคส่วน
เนี่ยคุณผู้ชมนำกำลังชุดสยบภัยรีเข้าปิดล้อมเครือข่ายหลงจู้นะคะ
นำกำลังกว่า สี่สิบ นายพร้อมกับหมายจับไปตรวจค้นเป้าหมาย
ที่หมู่บ้านศรีรัญญาตำบลถนนใหญ่อำเภอเมืองลบบุรีค่ะ
จุดนี้เป็นบ้านของนายสุภาชัยแก้วชัยมีหรือว่านายนิว
นายนิวอายุสามสิบปีตอนที่ตำรวจไปถึงนะอยู่ในบ้านอยู่เลยค่ะ
พอไปถึงตำรวจก็แสดงตัวแล้วก็พร้อมกับหมายจับ
ไปจับกลุ่มตัวนายนิวคนนี้
และกระจายกำลังออกตรวจค้นภายในบ้านแต่ก็ไม่พบสารเสพติด
ทีนี้ถามว่าทำไมตำรวจต้องไปตรวจค้นบ้านนายนิวที่จังหวัดลบบุรีหลังนี้
ก็สืบเนื่องมาจาก สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้า
ตำรวจสพเมืองลบบุรีค่ะ
เข้าไปจับกลุ่มตัวนายโอกาส นามสกุลสาลีหรือว่านายต๊อก
จับกลุ่มได้พร้อมกับยาบ้าจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เมตร

ทอดไปถึงนายพงศกรศรีสวงหรือว่านายโต้ง
ทีนี้ตำรวจเขาก็มีการขยายผลต่อ
ปรากฏว่ามีพยานหลักฐานที่เชื่อได้ว่า
นายพงศกรนายสุภาชัยนางสาวปราศนา
กลุ่มนี้เขาเป็นกวนเดียวกัน
เป็นตัวการเป็นเบื้องหลังตัวสั่งการที่เป็นกลุ่มใหญ่เลยนะ

เป็นตัวสั่งการของขบวนการค้ายาเสพติด

นายพงศกรถูกตำรวจจับกลุ่มดำเนินคดี

แต่ไม่สามารถที่จะดำเนินคดีข้อหายาเสพติดได้
เนื่องจากว่าตอนนั้นมีข้อมูลพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
ที่สุดแล้วตำรวจไปสืบสาวราวเรื่อง
จากพยานหลักฐานต่างก็ไปไต่มาเนี่ยนะคะ
สุดท้ายก็รู้ว่านายพงศกรเนี่ยแหละ
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังคดียาเสพติดหลายคดี
แต่ขณะนั้นคืออย่างที่บอกไป
ไม่มีหลักฐานพอที่จะดำเนินคดีได้
แต่สุดท้ายนะคะตำรวจก็สามารถ
นุมัติออกหมายจับทั้งสามรายได้ครบเลย
ตรวจยึดทรัพย์กลุ่มนักค้ายาเสพติดรายใหญ่กลุ่มนี้ได้
เอาล่ะปิดจ๊อปหลงจู้นะคะ
หลังจากนี้ก็ดำเนินคดีกับทั้งสามคน
แล้วก็มีการดำเนินการปิดล้อมเครือข่ายลงจู้
ตามจุดต่างรวมแล้วอย่างที่บอกไปกว่า สี่สิบ เป้าหมาย

ซึ่งการเข้าตรวจค้นจับกลุ่มยึดทรัพย์ครั้งนี้ถือว่าเป็นการปิดจ๊อปหลงจู้
ขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ซึ่งจะทำให้ขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมคะปิดจ๊อปแก๊งเดียวทำให้ขบวนการค้ายาเสพติด
มันลดไปกว่าร้อยละแปดสิบเลย

ขอบคุณตำรวจด้วยที่ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะ